ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาหวาดเสียวหวาดเสียวทำตัวหน้าหวาดเสียว
เพราะว่าจู่ไปนอนอยู่ตรงถนน
แล้วเอ้ากลัวว่ารถจะชนแต่ภาพที่เห็นนี้มันดูไม่กลางถูกไหมคะ
เพราะว่าเขาลากตัวจากกลางถนนมาอยู่ริมแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองระยองค่ะ
กู้ภัยสว่างพรระยองเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่สาราริมทาง

เจอผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงลายพราง

นี่เราต้องกิ้งขึ้นมาข้างบนแล้วตรงป้ายรถเมย์ซะหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็คุณเห็นกระสอบไหม
ถุงปุ๋ยเนี่ยข้างในนั้นเปิดดูซิเอ๊ะมีอะไร
มีพวกขวดกระป๋องเปล่าแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ถามนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้
มองอมยิ้มไม่ตอบอะไรเลย

เขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะคือกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน

เอาหัวไปวางพาดบนเส้นขาวนี่นี่
ตรงนี้แล้วอะค่ะขอบทางอะ
แล้วกลัวมากเลยว่ารถที่เขาผ่านไปผ่านมา
ขับมาเร็วจะเหยียบหัวเข้าแล้วทำยังไง

มีน้องสองคนเขามาเจอเขาบอกว่านอนหันหัวออกสีขาวอ่าแล้วน้องอะเกือบเหยียบน้องก็เลยหกรถกลับมาดูแต่ไอ้น้องคนที่มาเมื่อกี้มันไปแล้วเป็นเด็กนักเรียนสองคน
ใช่แล้วหนูแจ้งไปที่น้องที่ชื่อหนุ่มอยู่เทศบาล
แล้วน้องเทศบาลก็แจ้งเนี่ยมา พี่ถ้าถ้าน้องเขาไม่แจ้งกู้
ใครเนี่ยคิดว่ารถเหยียบไหม เหยียบค่ะยังไงก็เหยียบ

มาเร็วทับเอานะ รถเส้นนี้ก็มาเร็ว

เห็นไหมรถก็ยังขับผ่านแบบชู้

ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลไม่รู้

ดูเนี่ยเมื่อกี้ก็นอนอมยิ้มอยู่

กู้ภัยก็เลยประสานกับตำรวจสพเมืองระยองให้มาเอาตัวไป

รับตัวไปดูแลต่อด้วยนะคะ
อันตรายนะกลัวรถจะทับหัวแบะเอานะฮะ